ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของเกษตรกรเผ่าโมกกันหน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าทำเพื่อป้องกันผลผลิตพืชสวนไร่นาของเขาไม่ให้ถูกทำลายจากฟ้าฝนครับ

เทวดาฟ้าฝนจะเห็นว่าเออสวนตรงนี้นะมีลูกเห็บตกลูกใหญ่กว่าเราอีก

ก็มีแค่นี้แหละครับลาไปก่อน
ก่อน อะไร คุณอธิ ก็อธิบายความหมดแล้วไง
ไอ้เสาสูงนะคุณผู้ชม
อันนี้อยู่ที่สวนส้มนะเราพากันมาที่สวนส้มแห่งนี้ฮะ
และนี่คือความเชื่อของชนเผ่าโม้ง
บ้านแม่สาน้อยและแม่สาใหม่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เกษตรกรที่นี่เขาปลูกส้มกันนะครับที่เราพากันไปเนี่ยคือสวนส้มสายน้ำผึ้ง
ไม่อยากกินเลยอะ เอาพูดตรงนะ นะ ใช่ น่าจะฉ่ำ
แต่จริงในตลาดเนี่ยหาส้มสายน้ำผึ้งหย่อยเนี่ยยากแล้วนะ
และการดูแลสวนผลไม้ให้มันดีเนี่ยมันก็ต้องดูแลประคบประงมอย่างดี
และความเชื่อก็ต้องมีด้วยเสาไม้ไผ่นี่ไม่ใช่เสาสัญญาณนะ
และเอาเขาเรียกว่าอะไรน้ำเต้า
เอาน้ำเต้าขนาดใหญ่มาวางเอาไว้บนยอดเสาไม้ไผ่แบบนี้
เพื่อให้เทวดาเห็นว่าสวนแห่งนี้มีลูกเห็บขนาดใหญ่แวว
เทวดาเทวดาไม่ต้องปล่อยออกมาแวว
ลูกเห็บมีแววที่นี่ฝนก็ไม่ต้องตกลงมา

เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาอาจจะมีลูกเห็บมาด้วยหรือเปล่า
อาจจะทำให้พืชผลเสีย หาย เป็นฝนหาใหญ่
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่เขามีความเชื่อแบบนี้ไง
ก็เลยต้องตั้งเอาไว้แบบนี้สูงเด่นสง่าเลย
เทวดาเห็นแล้วอ๋อแถวนี้โอเคแล้วใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเราย้ายที่ไปตกที่อื่น
ความเชื่อล้วนหลอกล่อเทวดา
แต่เห็นส้มสดจากสวนแล้วมันน่าเด็ดมาทานเนอะ
สายน้ำผึ้งผมบอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณภาพนี้ก่อนนะฮะจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะครับ